มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่วมกับอวส่วนหน้าจังหวัดสกลนคร
จัดการประชุมโครงการส่งเสริมการตลาด
เพื่อประชาสัมพันธ์และแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้า
โดยมีดรดนุชตันเทิดทิศ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม

ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก
เพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถในการแข่งขัน

อำนวยการกลุ่มส่งเสริมธุรกิจและเทคโนโลยี
การจัดแสดงสินค้าออกสู่ตลาดผู้บริโภค
อย่างให้ความรู้ในการขยายโอกาส

ช่องทางการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการ
ภาคธุรกิจและภาคบริการด้วย
ทั้งนี้เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.
ยังได้มีการมอบเกียรติบัตรแก่ชุมชน
และผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนร่วมในโครงการดังกล่าวด้วยเช่นกัน